เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลเขาได้รับสายของพระพิสงฆ์รูปหนึ่ง

อัตมาป่วยส่งคนมามาดูอัตมาหน่อย

กู้ภัยไปที่วัดเพื่อไปรับตัวพระสงฆ์ไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่พอไปถึงภาพที่เห็นคือพระรูปที่โทรไปหาโรงพยาบาลเนี่ย

แต่โรงพยาบาลบอกว่าพระเนี่ยเพิ่งจะโทรไปหาเมื่อสักพักนี้เอง
คือแปลว่าแบบวัดระยะเวลาแล้วมันคาบเกี่ยวกันใช่ไหม

แต่ความความขนลุกคือ

ใช้จิตถอดไปแล้วโทรไปหาโรงพยาบาลหรืออย่างไรอะไรก็ตามที
ทีนี้ชาวบ้านเขาบอกว่าโอ๊ยพระรูปนี้เขาเป็นคนที่มี

ตำรวจสพเชียงคำอำเภอเชียงคำที่พยาวเขาบอกว่า
มีพระสงฆ์มรณภาพที่วัดอารมณ์ม่อนเจดีฮะบ้านหนองบัวเงินหมู่ห้า
ตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำนะก็เป็นกุฏิชั้นเดียวปลูกอยู่ในบริเวณข้าง
พระอุโบสถนะพบชาวบ้านพากันไปดูเหตุการณ์
หน้ากุฏิก็มีป้ายชื่อของพระมงคลชัยมริศรีอายุเจ็ดสิบปีเป็นเจ้าอาวาสนะฮะ
มรณภาพเปลือยท่อนบนท่อนร่างมีผ้าเช็ดตัวคลุมอยู่สภาพศพแข็งทื้อไปแล้ว
ไปถามกู้ภัยคือนายธิรพงศ์เนินวิเชียนนะฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิสยามรวมใจปู่อินเชียงคำก็บอกว่า
เขาได้รับแจ้งมาจากทางโรงพยาบาลเชียงคำว่ามีผู้ป่วยขอความช่วยเหลือตอนหกโมงสิบแปดนาที
ประสานมาที่ตนตนก็ให้ตัวเองเนี่ยกับชุดลูกทีมเนี่ย
รีบไปดูเหตุการณ์ไปช่วยเดินทางไปถึงที่วัดเนี้ย
หกโมงสามสิบนาทีก็ไปเคาะเรียกพระท่านอยู่หน้าประตูสักเกือบห้านาที
ก็เห็นว่าไม่มีเสียงตอบกลับมาก็เลยงัดประตูเข้าไป
ภาพที่เห็นคือเห็นร่างของพระมงคลนอนตัวแข็งไม่ไหวติงคือ
มรณภาพไปแล้วครับเย็นเฉียบแข็งทื้อหมดเลย
ก็ตกใจเอ้าไหนโรงพยาบาลบอกว่ามีพระโทรมาไงอืม
ป่วยอยู่ทำไมมาถึงแล้วแข็งไปแล้ว
จากประสบการณ์ที่ผ่านมาเขาบอกว่าร่างของพระมงคลเนี่ย
น่าจะมรณภาพไปแล้วเป็นชั่วโมง ก็เลยไม่แน่ใจโทรกลับไปถามทางโรงพยาบาลว่า
คนที่โทรไปเป็นใครกันแน่นะฮะก็ทราบว่าพระมงคลเนี่ยเป็นคนโทรไปเอง
โทรไปหาโรงพยาบาลและโรงพยาบาลก็เลยประสานไป
พระมงคลโทรไปตอนหกโมงห้านาทีครับนะฮะแต่ว่าโรงพยาบาลโทรไปหากู้ภัยเนี่ย
หกโมงสิบแปดนาที นะฮะแล้วทางโรงพยาบาลเองก็ประสานกู้ภัย
กู้ภัยก็ไปแต่แปลกใจคือสภาพศพของพระท่านน่ะ
น่าจะเสียชีวิตมาเกินกว่าเวลาที่ท่านโทรไปหาโรงพยาบาล
นะฮะน่าจะเกินก่อนหกโมงด้วยซ้ำไป

เข้าไปดูแก ม่านตาแกเปิดมาแล้วแล้วมือเย็นหมดแล้ว
เสียชีวิตมาเป็นชั่วโมงแล้ว
แขนแกเอ็นเอ็นแกเริ่มยึดแล้วครับ อ๋อ เอ็นแกยึด

ทุกคนก็ลงความเห็นว่าแกคงถอดจิตวิญญาณแล้วก็โทรไปหา
โรงพยาบาลให้มาดูศพแกอะไรประมาณนี้นะฮะ

ก็คิดว่าตอนที่โทรไปอาจจะอาการสุดแล้ว
หมดลมหายใจก่อนที่กู้ภัยจะไปถึงก็เป็นได้
หรือบางคนก็คิดว่าน่าจะเป็นจิตของท่านที่โทรไปให้กู้ภัยไปเอาร่างออกมา